ท่าน ใช้คำว่า มีพยานหลักฐานเป็นที่ปราศจากข้อสงสัยว่า
จำเลยคือท่านสสรวัตร ใช้จ้างวานให้บุคคลทั้งสี่
ฆ่า นายสุชาติคอดทุมตามวันเวลาเกิดเหตุจริง
โดยมีพยานหลักฐานต่างๆสอดคล้องต้องกัน ในทำให้เห็นทั้ง
มูลเหตุจูงใจในการฆ่า แล้วพยานหลักฐานยืนยัน ทั้งพยานบุคคล
แล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ ทางโทรศัพท์ทางต่างๆ
มาประมวลกันแล้วเชื่อ โดยปราศจากข้อสงสัยครับ
โดยเราให้ลงโทษประหารชีวิต ท่านสสนวัฒน์ เจริญสุข
ก็แต่ยังคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะยังมีการอุทธรณ์และฎีกาได้อยู่ ครับ
นอกจากในส่วนของโทรศัพท์นิติวิทยาศาสตร์อื่นมีมีอะไรไหมครับ
เราก็ประเด็นก็คือทั้งคำให้การของ ผู้ร่วมกระทำผิดในคดีที่แล้วที่เรา
ได้สอบไว้ท่านก็เชื่อว่าเป็นการให้การที่เกิดขึ้นโดยทันทีทันใด
ไม่ได้มีการมาปรุงแต่งแม้พยานจะมากลับคำชั้นศาล
ก็ไม่เป็นเหตุให้เชื่อ ส่วนในเรื่องที่ท่านฝ่ายจำเลยสู้ในเรื่องการใช้โทรศัพท์
ท่านก็พิเคราะห์ว่าเป็นไปมันไม่น่าเชื่อถือนะครับ
ก็มีเหตุผลในคำพิพากษา เดี๋ยวดูคำพิพากษาเต็มๆจะให้เหตุผลได้ดีมากครับ